นะคะ จะไปขโมยของแล้วก็ถูกพ่อค้าแม่ค้าช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ครับ

ทำไมหนูทำอย่างนี้อะลูก หนูจะรักของพี่ อยากได้ก็ขอสิคะ

นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะในมือยังถือของอยู่
ยังกำแบงค์น่าจะแบงค์ยี่สิบอยู่ในมือนะคะ
นี่คือคนที่ไปขโมยเสื้อผ้าในตลาดยก
มือไหว้ขอโทษผิดไปแล้วนี่ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาคุยกันว่าเจอทุกเช้า
ผู้หญิงคนนี้เจอทุกเช้าและก่อเหตุมาหลายครั้งแล้ว
ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่เคยทำค่ะ
เอาไปกี่ตัวพี่บอกมาเคยทำกี่รอบ

ยกมือไว้แต่ในมือยังกำสตังค์อยู่เลยนะ

ทองแต่ไปขโมยของแต่ก็ไม่แน่ใจทองจริงทองปลอมหรืออย่างไร
แล้วก็โพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยนะคะ

ทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปที่เจ้าของเฟซบุ๊คที่โพสต์เรื่องนี้
แต่เขาก็บอกว่าไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ที่โพสต์ก็แค่เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยนั่นแหละ
เตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าทุกคนให้ระวังมิจฉาชีพ

แล้วก็เตือนคนที่ไปเดินซื้อของในตลาดด้วยให้ระวังตัวค่ะ
ก็แสดงว่าพ่อค้าแม่ค้าเขา ยังใจดีไม่ได้ไปแจ้งความ

คือพวกนี้จะอาศัยช่วงเช้าเช้าฮะพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ลงของกันด้วย
ชุลมุนวุ่นวายอยู่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ